มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
จากกรณีที่เธอปวดท้องใกล้คลอดนะครับแล้วก็มีเลือดออกที่ช่องคลอดด้วย
เมื่อไปที่โรงพยาบาลที่ฝากคันเอาไว้ที่จังหวัดชนบุรี
โรงพยาบาลได้ส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ไม่จัดรถไปส่งให้ให้เธอซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของสามีไปเอง
ทำให้ลูกในท้องนั้นต้องเสียชีวิต

หนูต้องไปนอนในเตียงที่แบบว่าคนอื่นเขามีลูกแต่หนูไม่มีลูก
หนูก็เลยแบบสงสัยในหลายอย่าง
เสียใจที่ไม่ได้อุ้มไม่ได้เลี้ยงเขา ความรู้สึกของนางสาวจินดารัตน์อินทรสิงห์และนายบอยคง
พันธ์ที่ในวันนี้ได้เดินทางไปรับศพลูกชาย

อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีที่ฝากคันไว้
แต่กลับให้รอทั้งที่เห็นว่าขณะนั้นมีเลือดออกมา
จากนั้นก็ให้ไปรักษาที่อื่นโดยไม่ทำใบส่งตัว
สุดท้ายลูกชายเสียชีวิต
เธอยังเล่าอีกว่าวันเกิดเหตุปวดท้องมากตอนประมาณตี๒
จึงเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ทางพยาบาลแจ้งว่าลูกมีอายุคันเพียง สามสิบสาม สัปดาห์
จึงถือว่ามีความเสี่ยงเพราะยังไม่ได้กำหนดคลอด
และต้องใช้ตู้อบซึ่งทางโรงพยาบาลไม่มีเพียงพอ
ขณะที่ปากช่องคลอดก็ยังไม่พร้อมจึงต้องนอนรอ
รู้สึกเจ็บท้องมากและมีเลือดไหลออกทางช่องคลอด
ทางโรงพยาบาลจึงแจ้งว่าจะส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลอีกแห่งในอำเภอศรีราชา

แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมจัดรถไปส่ง
กลับให้สามีพาขี่รถจักรยานยนต์ไป
ระยะทางไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร
จนสุดท้ายลูกชายก็เสียชีวิต

มีการรักษาที่เร็วกว่านี้ลูกของเธอคงรอดชีวิต
วันที่หนูจะออกจากโรงพยาบาลอะ
หนูก็เลยตัดสินใจถามหมอว่า
ถ้าหนูมาเร็วกว่านี้ลูกหนูจะยังอยู่ไหม

คือคำว่าอาจจะของหนูอะ
หรือคนเขาไม่รู้เขาก็อาจจะไม่เข้าใจ
อย่างโรงพยาบาลบางมุงเขาก็อาจจะคงไม่เข้าใจ
ว่าสถานการณ์อย่างนี้คือคำว่าอาจจะ

ถึงเขาจะตัวเล็กเขาก็ยังอยู่
ถูกไหมทำให้มันเร็วกว่านี้หน่อย
ไม่ใช่รอรอรอแล้วก็รอ
แล้วก็ให้หนูไปเองอย่างนี้
คือมันไม่โอเคมันไม่ใช่เลย

นางสาวจินดารัฐเข้าไปพูดคุยแล้ว

กับได้ยินคำพูดว่าเด็กไปดีแล้ว
คลอดมาก็น้ำหนักน้อยทรมาน
และจะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปปรับปรุง

ควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้

พร้อมจะเข้าให้ปากคำเกี่ยวกับรายละเอียด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน